ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่กำแพงเพชรหน่อย

เขาดื่มเหล้ากันตั้งวงดื่มเหล้ากันตั้งแต่เก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้
ฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็หาว่าเพื่อนเนี่ยขโมยกระเป๋าสตางค์ไป
ในกระเป๋าสตางค์เนี่ยมีเงินอยู่สามพันบาท
ทีนี้พออีกฝั่งหนึ่งเขาเมาก็เอาแฉลงเนี่ยไปตีเขาเขาตายนะครับ
คนที่เขาเป็นเพื่อนกันนะดื่มลงดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันเนี่ย
พอรู้ข่าวเนี่ยเขาจะมาเอาเรื่องคนที่ก่อเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะ เธอคนนี้ก็พยายามจะเข้าไปหานู่นเสื้อแดงนั่นคนที่ก่อเหตุ
ใช่ค่ะแต่เธอก็มีอาการเมาเหมือนกันนะคะ
บอกมึงฆ่าเพื่อนกูนี่เจ้าหน้าที่ต้องมากันตัวออกไป
ถึงขั้นพาออกไปด้านนอกยังปีนรั้วจะขึ้นมานี่เห็นไหมฮะ
ต้องดึงกันอีกรอบนึง บอกมึงฆ่าเพื่อนกูนี่ครับทุกผู้ชมครับ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะฮะ ที่เธอไม่พอใจขนาดนี้เพราะว่า
คนที่นั่งอยู่ในบ้านเมื่อสักครู่นี้เสื้อแดงเนี่ยชื่อนายชะนน
พร้อมโกมลอายุห้าสิบเอ็ดปี นะ ก่อเหตุใช้แฉลงฟาดเพื่อนร่วมวงเล่าด้วยกันจนตาย
นี่ฮะบ้านหลังเกิดเหตุตรงนี้นะครับ ก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยเขานั่งดื่มเหล้ากันอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ย
คนด้วยกันนะเป็นบ้านพักในพื้นที่ตำบลคลองลานพัฒนาที่อำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร
ดื่มเหล้ากันตั้งแต่เก้าโมงเช้าเมื่อวานนี้ โอ้โหนี่นี่ตั้งแต่เก้าโมงเมื่อวานนี้เพื่อนร่วมวงเล่าทั้งนั้นนะครับทุกคนนี่เมากันหมด ค่ะ
ใช่ดื่มกันยังไงคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนี่ยนะ โอ้โหเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ยังเมา เพื่อนก็ยังเมา คือซัดกันตั้งแต่หัววันเลยอะ โอ้โห
คือทีนี้เขาบอกว่าพอทุกคนเริ่มเมากันเนี่ยห้าคนเนี่ยนะมีสองคนขอกลับบ้านก่อน อ่านี่คนก่อเหตุนะฮะนี่นายชนนนะครับ ค่ะ
เหลือสามคนยังดื่มกันต่อตั้งแต่เก้าโมงเช้าเมื่อวานจนถึงค่ำนะ อพอค่ำเนี่ย นายชนนมีปากเสียงกับนายพิธิวัฒน์ อืม
อายุสามสิบสองปีเรื่องกระเป๋าเงินหาย นายชนนก็หาว่านายพิธีวัฒน์เนี่ยเอากระเป๋าเงินไปในกระเป๋าเงินเนี่ยเขามีเงินอยู่ สามพัน บาท
จังหวะที่นายพิธิวัฒน์เผลอ นายชนนนี่ไปเอาชแลงเหล็กมาฟาดใส่ศีรษะเขาหลายครั้ง จนเขาล้มฟุบ นอนฟุบหมดสติไปกับพื้นนี่ชแลงอันนี้ ค่ะ
แฉลงเหล็กนี่โอ้โหหนักนะฮะ ฟาดใส่หัวเข้าไป คือตอนที่เจ้าหน้าที่มาถึงช่วงเช้าวันนี้เนี่ย มาเจอนายพิธีวัฒน์นี่นอนไม่ได้สติแล้ว
พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิต แต่ไม่ทันนะครับเสียชีวิตนะฮะเลือดนี่ไหลเต็มออกมาจากศีรษะนะครับ
แล้วที่ตู้เสื้อผ้าใกล้ใกล้กับร่างของพิธีวัฒน์เนี่ยมีแฉลงเหล็กเมื่อสักครู่นี้ฮะ
แฉลงเหล็กข้ออ้อยยาวยี่สิบแปดนิ้วถูกวางทิ้งเอาไว้
นี่ฮะอายุเพิ่งสามสิบสองเองนะครับนี่
ส่วนคนที่ก่อเหตุคือชะนนเนี่ยอายุห้าสิบเอ็ดเป็นเพื่อนร่วมวงเล่าก็ยังเมานี่
พูดจาไม่รู้เรื่อง เจ้าหน้าที่เอาตัวมานั่งรอที่หน้าบ้านก่อน

ที่โต๊ะม้าหินอ่อนตรงนี้แล้วเพื่อนของผู้ตายเขารู้ข่าวก็อย่างที่เห็นแล้วฮะ
เขาก็จะพยายามเข้าไปถึงตัวจนต้องกันกันออกไป
เจ้าหน้าที่ก็มาเก็บมารวบรวมหลักฐานเอาไว้นะครับแล้วก็ส่งศพของพิธีวัฒน์เนี่ยไปตรวจสอบก่อน
ชนะสูตรตามขั้นตอนก่อน ส่วนนายชนนคนก่อเหตุ
สพคลองลานก็คุมตัวไปดำเนินคดี เดี๋ยวต้องเอาต้องรอให้ส่างก่อนนะ
เดี๋ยวจะสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งแต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาไว้ก่อนก็คือ
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา เจ้าของบ้านหลังเกิดเหตุนะครับชื่อวิโรจน์นะฮะ
เขาก็เป็นหนึ่งในห้าที่อยู่ในวงเล่า
บอกว่าตัวเขานี่ก็เกือบเกือบโดนชะนนเนี่ยตีเหมือนกันนะช่วงเกิดเหตุเนี่ย
เขาก็เมาหลับไปแล้วสะดุ้งตื่น
พอสะดุ้งตื่นมาเมื่อเช้านี่นี่คือเจ้าของบ้าน
ทีแรกตั้งวงกันอยู่ห้าคนขอกลับไปสอง
เหลือสามคือชะนนพิธีวัฒน์แล้วก็นี่คือวิโรธเจ้าของบ้าน
วิโรธบอกผมเมาหลับไม่รู้เรื่องเมื่อคืนนี้กินเก้าโมงเช้าเมื่อวานนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนค่ำแต่วิโรธเนี่ยเขาหลับ
เขาบอกเขาสะดุ้งตื่นมาตอนเช้าเห็นพิธีวัฒน์นอนจมกองเลือดอยู่
ตรงจุดที่นั่งดื่มเหล้ากันนั่นแหละก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ
ปรากฏว่าอ้าวตายซะแล้วนะครับวันนี้ตำรวจก็คุมตัวนายชนน
บอกว่าสาเหตุที่ลงมือตีพิธีวัฒน์จนตายเนี่ย
เพราะเขาคิดว่าพิธีวัฒน์เนี่ย

พอถามแล้วก็ปฏิเสธเขาก็เลยโมโห
ไปหยิบแฉลงมาแล้วตีศีรษะ

จนล้มไปแล้วก็ตีซ้ำใส่อีกหลายครั้ง
เขายอมรับว่าเขาตีแบบกะตีให้ตาย
กะเอาให้ตายโอ้ทำไมโหดร้ายขนาดนี้
พอตีเสร็จเขาบอกเขาก็ไม่ได้หนีไปไหน
เขาก็นั่งรอมอบตัวกับตำรวจตรงนั้นนั่นแหละ
รับว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้อง

เรื่องตังหาย ตังหาย ตังค์ของเราหายอะเหรอหายไปเท่าไหร่อะ ผมก็ ไม่รู้มันเท่าไหร่นะแต่ว่ามันหายมันหายถ้ามันมันหายมัน
ตังค์ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็พูดเลยว่าปฏิเสธไม่เอาไม่ได้เอา จากนั้นเราก็เอา
แรงไปตีเขาเลย ครับ
กะคิดไหมว่าจะเอาให้ตายไหมพี่
ตีไปแล้วก็ต้อง ทำยังไงได้

คือต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะฮะเพราะว่าเหตุการณ์ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
หรือถ้าคิดว่าเขาจะขโมยกระเป๋าเงินขโมยเงินไปจริงเนี่ย โหแต่มันมีหลักฐานอะไร
ใช่ไหมแล้วพอเขาปฏิเสธโอ้ไปตีเขาตายเลยนะครับ
ทางครอบครัวของผู้ตายนะครับวันนี้ไปรับศพมาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็นำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านแล้วฮะในพื้นที่คลองลานพัฒนานะครับ
ตอนที่รับศพมาถึงบ้านนะครับ แม่นี่ยังร้องไห้เสียใจตลอดเวลา
บอกว่าพิธีวัฒน์เนี่ยเป็นลูกชายคนสุดท้องมีลูกสามคน
ปกติชอบออกไปดื่มเหล้ากับเพื่อนเป็นประจำอยู่แล้ว
เชื่อว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจจะฆ่าลูกอย่างแน่นอน
แล้วก็ฝากถึงคนที่ก่อเหตุด้วยว่า
หากคนอื่นไปทำกับลูกของเขาแบบนี้บ้างเนี่ยจะรู้สึกยังไง
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
เราก็ไม่รู้นะว่าคนที่ทำเนี่ยเขาทำยังทำไมคิดได้ขนาดเนี้ย
เพราะว่าเขาคง วางแผนจะฆ่าให้ตายดูแล้วฆ่าเลยแหละ
ตั้งใจฆ่าดูแล้วเนี่ย ที่เขาทำอย่างเงี้ย เพราะว่า
เพราะว่าเราเสียใจมากเพราะว่าไม่ว่าใครเนอะเจออย่างนี้
ก็เสียใจทุกคนแล้วฝากคนทำด้วยว่าคิดทำไมทำอย่างนี้
ว่าถึงลูกเขาถ้าคนอื่นทำกับลูกเขานี่เขาจะคิดยังไง
เสียใจไหม ลูกเมียเขาเสียใจไหมแล้วนี่ ถ้าลูกเขาเป็นอย่างเงี้ย
เขาเสียใจเปล่าให้คนที่ทำอะคิดดีให้ดี
ไม่ใช่อยู่อยู่จะทำคนอื่นก็ทำอย่างนี้ฆ่ากันอย่างนี้
หมอยังบอกโอ้โหไม่เคยเจอฆ่ากันอย่างเงี้ยกะทำไมเป็นอย่าง
ไม่เคยเจอคดีอย่างนี้โหดร้ายมากหมอยังพูดอยู่
คือเรื่องนี้ตำรวจคงต้องสอบสวนขยายผลต่อนะ
ว่าเออก่อเหตุคนเดียวจริงไหมมูลเหตุมันคืออะไรยังไงกันแน่
เพื่อนร่วมวงเล่าเนี่ยมีอยู่ห้าคนสองคนเขาบอกเขากลับไปก่อน
อีกคนเจ้าของบ้านบอกผมก็หลับไปไม่รู้เรื่องอ่า

อย่างที่ผู้ต้องหาเขาสารภาพนะครับวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุอีกครั้งนะฮะ
อ่านี่วันนี้นะฮะบ้านก็ปิดเงียบแล้วครับไม่เจอใครเลยนะ
คนที่มาร่วมวงเล่าเมื่อวานเราก็พยายามตามหา ก็ไม่เจอเลย อ่า อื ม
อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาอะนะ ใช่ค่ะ
แต่ถ้าตำรวจเรียกไปสอบสวนขยายผลก็ต้องไปนั่นแหละ
แต่ปัญหาต้นเรื่องก็คือถ้าไม่ดื่มเหล้าเมาขนาดนี้
เรื่องทุกเรื่องมันคุยกันได้หมดไงแต่เนี่ยพอเมามันกลายเป็นเหตุร้ายแบบนี้ตลอดเลยนะคะ
ไม่รู้เรื่องแล้ว ใช่ค่ะ